ที่นครปฐมมีอุบัติเหตุที่สาวซิ่งรถ
จักรยานยนต์หลุดโค้งไปชนต้นไม้เสียชีวิตไปหนึ่งศพ

จากการตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถนั้นพบว่า
เคยถูกแจ้งหายเอาไว้ในพื้นที่ของสอนอบังซื้อนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
มและกู้ภัยมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนางสาวนิตยาสุขเล่อายุ สี่สิบสาม ปี กับนางสาววรรณภานุชนาถอายุ สิบหก ปี ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนหมดสติอยู่ริมถนน หลังขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักชนต้นไม้ทางเข้าศาลากลางจังหวัดนครปฐมตำบลถนนขาดอำเภอเมืองนครปฐมซึ่งจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
จากการตรวจสอบพบบัตรแผลตามร่างกายและมีเลือดไหลอาบตามใบหน้า
หมายเลขทะเบียน แปดกไก่ทพแปดสามเจ็ดสองกทม.
อยู่ในสภาพล้อหน้าบิดเบี้ยวกระจังหน้าหลุด
สะดาวขนาดใหญ่มีร่องรอยถูกชนและมีเลือดกองอยู่ใต้ต้นไม้
พื้นถนนมีรอยครูดเป็นทางยาว
หลังจากปั๊มหัวใจช่วยชีวิตอยู่นานจึงนำผู้บาดเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล
แต่ก็พบว่านางนิตยาคนขับขี่เสียชีวิตในเวลาต่อมา
สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
ทำให้เสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนต้นสะดาวข้างทางอย่างจัง
ขณะที่ชาวบ้านระแวกนี้ต่างร่ำลือกันว่า
น่าจะเกิดจากอาถรรพ์ของต้นสะดาวที่มีผู้สังเวยชีวิตมาแล้วหลายศพ
หากใครไม่ชินเส้นทางหรือขับขี่มาด้วยความเร็ว
ก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นจนขนานนามว่าเป็นทางปราบเซียน
ทางนี้ตำรวจนำหมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุ
ไปตรวจสอบพบว่าถูกแจ้งหายไว้ที่สอนอบางซื่อ
เมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
ติดต่อเจ้าของรถมาตรวจสอบ
และเมื่อผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นก็จะสอบปากคำอีกครั้ง
บริเวณหน้าป้อมยามทางเข้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์เลย
สร้างความแตกตื่นให้กับนักศึกษาและผู้สัญจรผ่านไปมาเป็นอย่างมาก
ส่วนคนขับเปิดประตูรถหนีตายออกมาได้อย่างปลอดภัย
เจ้าหน้าที่ต้องประสานรถดับเพลิงอบตเมืองเลยเข้าฉีดสารเคมี
และระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้โดยใช้เวลาประมาณสิบนาที
จึงสามารถดับไฟได้สำเร็จ พบว่ารถถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคัน
นายเผ่าพงธนบุตรอายุหกสิบห้าปีคนขับรถกระบะระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถเข้าไปทำธุระในมหาวิทยาลัย แต่หลังจากเลี้ยวรถเข้าประตู
จู่ก็เกิดไฟไหม้ห้องเครื่องแล้วลุกลามอย่างรวดเร็ว
ด้วยความตกใจจึงรีบจอดรถแล้วเปิดประตูรถวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
ซึ่งแรงระเบิดทำให้รถแท็กซี่คันนี้กลายเป็นเศษเหล็กชั่วพริบตา
ชิ้นส่วนกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณเพดานปั๊มและตู้จ่าย
ถูกแรงอัดของถังก๊าซระเบิดได้รับความเสียหาย
เหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายวิชัยบัวดอกอายุ สี่สิบห้า ปี คนขับรถแท็กซี่คันเกิดเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัส
และพนักงานของปั๊มซึ่งเป็นหญิงสาวสองคนได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาใบหน้าและศีรษะอาการสาหัส
อกจากนี้ยังมีรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองที่รอเติมก๊าซได้รับความเสียหายอีกหนึ่งคัน
ซึ่งแรงระเบิดทำให้กระจกประตูด้านซ้ายแตกทั้งสองบาน
นายมาสโพธาอายุหกสิบเจ็ดปีคนขับรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถเข้ามาเติมก๊าซเห็นคนขับรถแท็กซี่สีเหลือง
เปิดประตูลงมาจากรถเพื่อจ่ายค่าเติมก๊าซโดยมีพนักงานยืนอยู่หน้าตู้จ่าย
แต่จู่ถังก๊าซที่อยู่ท้ายรถแท็กซี่ก็เกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่น
ตำรวจกั้นพื้นที่เอาไว้พร้อมประสานกับเจ้าหน้าที่วิทยาการ
เก็บหลักฐานและตรวจสอบหาสาเหตุที่ทำให้เกิดระเบิดขึ้น